คุณผู้ชมมาดูเรื่องโควิดกันหน่อยค่ะโควิดวันก่อนเราก็นำเสนอว่าที่ตากเนี่ย
เปิดเรียนไปปั๊บต้องประกาศปิดทันทีเพราะว่าเจอเด็กติดโควิดใช่ไหม
คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นย่านฝั่งทนแถวภาษีเจริญ
มันเกิดเหตุการณ์ที่ต้องสั่งปิดโรงเรียนเพราะว่าโรงงานแถวนั้นน่ะ
เขามีการไปตรวจโควิด ใช่ค่ะ ตรวจแรงงานนะนะ
ปรากฏว่าแรงงานเนี่ยติดโควิดยี่สิบกว่าคน แล้วโรงเรียนใกล้โรงงาน
ใช่ค่ะ แหมเรื่องนี้เนี่ยคือทางเมื่อวานเนี่ยนะคะ ก็เลยต้องปิดโรงเรียนไปด้วย
ทางร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษก โฆษกของกรุงเทพมหานครก็มีการเปิดเผยถึงเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าทางสำนักอนามัยไปตรวจเป็นการตรวจเชื้อเชิงรุกนะ
ในพื้นที่เสี่ยงของโรงงานในเขตพื้นที่ภาษีเจริญ
พอไปตรวจจากพนักงานทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบเจ็ด คนเนี่ยนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าผลออกมาเป็นบวกพนักงานติดเชื้อเนี่ยยี่สิบเจ็ดราย
และแถมยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกหนึ่งร้อยสามสิบรายค่ะ
จากโรงงานแห่งนี้แล้วก็ยังมีโรงงานในเครืออีกแห่งหนึ่งนะ
โรงงานนั้นนี่พนักงานเยอะกว่าอีกนะเพราะว่ามีพนักงานเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย คน
ทีนี้สำนักอนามัยก็เลยต้องเก็บตัวอย่างน้ำลายของพนักงานในโรงงานในเครือเนี่ยแหละค่ะ
เพื่อตรวจหาเชื้อโควิดตอนนี้ เก็บไปแล้วแปดร้อยคนก็อยู่ระหว่างการรอผล
แล้วเดี๋ยวจะเร่งเก็บตัวอย่างน้ำลายของพนักงานที่เหลืออีกห้าร้อยคนให้เสร็จภายในวันนี้
แต่ทีนี้ที่น่ากังวลเพราะอะไรโรงงานที่ตั้งที่ตั้งของโรงงานเนี่ยอยู่ใกล้กับโรงเรียน
โรงเรียนคือโรงเรียนวัดจันทร์ประดิษฐารามสังกัดกรุงเทพมหานคร
เมื่อวานนี้กรุงเทพมหานครก็เลยสั่งปิดโรงเรียนไปจนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะคะ
นี่ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วอีกโรงเรียนหนึ่งก็คือโรงเรียนจันประดิษฐารามวิทยาคม
อันนี้เป็นสังกัดสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐนะคะ
ก็อยู่แถวนั้นเหมือนกัน ทีนี้ทางกรุงเทพมหานครเองก็เลยต้องประสานไงคะ ครับ
ไปยังผู้บริหารโรงเรียนบอกให้พิจารณาหน่อยเรื่องการปิดการเรียนการสอนช่วงนี้ก่อน
ใช่นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่โรงเรียนนะสถานรับเลี้ยงเด็กแถวนั้นก็ต้องปิด
ก็มีสั่งปิดทั้งเขตบางบอนหนองแขมแล้วก็ภาษีเจริญ
คือปิดจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ต้องควบคุมเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ต้องระมัดระวังไงมีเด็กเล็กอยู่ด้วยนะคะ
ใช่นะครับอันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะฮะเราไปดูกรณีคลัสเตอร์ของโต๊ะแชร์มหาสารคามกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เริ่มพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ล่าสุดพบผู้ติดเชื้ออีกหนึ่งราย รวมสะสมในกลุ่มก้อนนี้คลัสเตอร์โต๊ะแชร์เนี่ยสิบแปด รายแล้วนะครับ
ซึ่งผู้ป่วยรายล่าสุดเป็นชายอายุ หกสิบห้า ปี แล้วก็เป็นหมออยู่ที่คลินิกด้วยนะครับ
ก็คุณหมอสัมผัสกับผู้ป่วยรายที่สองรายที่เก้าและรายที่สิบเอ็ดของจังหวัด
โดยคุณหมอที่คลินิกท่านนี้นะฮะหลังจากรับทราบว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด
เพราะว่าเป็นคุณหมอที่ดูแลคนไข้ไงคุณ
และคนไข้ตอนแรกก็ไม่รู้ตัวว่าติดโควิดมาจากกลุ่มก้อนโต๊ะแชร์
ก็มารักษาที่คลินิกคุณหมอก็รักษาให้ตามปกตินะฮะ
ปรากฏว่าคุณหมอติดโควิดไปด้วยนะครับ
ก็ทราบว่าผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดรายก่อน
ทีนี้ออกไปตรวจหาเชื้อผลตอนแรกออกมาเป็นลบ
แต่ว่ากลางดึกของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มีอาการหายใจไม่สะดวก
ให้รถพยาบาลมารับไปตรวจส่งรักษา
ส่วนภรรยาและคนใกล้ชิดมีความเสี่ยงสูง
ก็มาตรวจหาเชื้อไปแล้วอยู่ระหว่างรอผลตรวจนะครับ
สรุปว่าคุณหมอที่คลินิกแห่งนี้ติดโควิดสิบเก้านะฮะ
แล้วก็ทีนี้ครับทางมหาสารคามเขาก็ต้องแจ้งเลยนะ
แจ้งให้ใครที่ไปคลินิกแห่งนี้ ถือว่าท่านเป็นคนเสี่ยงด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องคือเรื่องนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม
เขาประกาศออกมาเลยคุณบอกว่าจะขอความร่วมมือ
สำหรับคนที่ไปใช้บริการย้ำนะคลินิกนายแพทย์ปัญญา
อยู่ที่ถนนศรีราชวงศ์ที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนี่ย
ลองนึกดูคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครไประหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ครับ
ถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ไปได้เลยค่ะที่สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน
เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่เขาตรวจคัดกรองประเมินเรื่องความเสี่ยงให้
และที่สำคัญคุณต้องกักตัวเองนะเกิดสมมุติไปตรวจมาแล้ว
ต่อให้ตรวจแล้วไม่เป็นอะไรก็ตามคุณก็ต้องกักตัวเองสิบสี่วัน
แล้วก็ต้องสังเกตอาการตัวเองต่อเนื่องด้วยเนาะ นะครับ
ก็ย้ำนะฮะใครไปคลินิกแพทย์ปัญญานะ

ก็พบผู้ติดเชื้อแล้วมีปิดโรงเรียนไป
แล้วก็ผู้ติดเชื้อคนหนึ่งคือเป็นพยาบาล
ทีนี้ครับทางด้านของเพจเรื่องเล่าหมอชายแดน
เปิดเผยออกมานะครับว่าในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
จากการตรวจสอบเชิงรุกพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มอีกสิบราย
แบ่งเป็นติดเชื้อในตลาดศรีมอยแปดราย
แล้วก็ตลาดพาเจริญสองราย
เพราะเมื่อวานเจ้าหน้าที่เข้าไปโอ้โห
ระดมกำลังเข้าไปตรวจสอบพ่อค้าแม่ค้าและคนที่อยู่ที่ตลาดสอง
แห่งนี้นะฮะปิดตลาดไว้ก่อนเลยนะครับ
โดยในเคสของตลาดพาเจริญไม่มีความเชื่อมโยงกับเคสแรกนะครับ
พร้อมกันนี้ขอให้ชาวแม่สอดเคร่งครัดในเรื่องของการดูแลตัวเอง
เพราะครั้งนี้การติดเชื้อดูจะกระจายมากกว่าครั้งอื่นนะฮะ
อกจากนี้ก่อนหน้านี้ทางเพจยังได้โพสต์ถึงโรงพยาบาลแม่สอด
ซึ่งพยาบาลนั้นติดเชื้อโควิดนะครับจากคนไข้ในช่วงเวลาที่ตรวจ
ก็ติดเชื้อในวันเกิด
คุณติดเชื้อแล้วก็ต้องถูกรักษาตัวในวันเกิด
ทีนี้ครับมันกลายเป็นเรื่องราวที่สุดซึ้งเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อพยาบาลรายนี้เธอติดเชื้อแล้ว
แล้วเธอถูกกักตัวถูกดูแลอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็พอถึงวันเกิดของเธอ พยาบาลท่านอื่น
ผ่านโทรศัพท์ทีละคนทีละคน
แล้วก็ผ่านแผงกระจกใสกั้น
แม่ทำแบบนี้ทำซึ้งเชียร์
แล้วก็พยาบาลที่ติดโควิดที่มีอายุ สี่สิบห้า ปี
ก็ทำท่าซึ้งเหมือนจะร้องไห้
พวกเพื่อนก็บอกว่าอย่าร้องไห้นะพี่
เราต้องยิ้มเขาไว้หายเร็วนะพี่หายเร็วนะพี่
เนี่ยนะฮะเขาก็เลยกลายเป็นเรื่องสุดซึ้งภายในโรงพยาบาลนะฮะ
เพราะว่าพยาบาลคนนี้เขาเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานไงคะ
แล้วก็จริงกำลังใจเล็กจากเพื่อนร่วมงานแบบนี้
มันก็ช่วยเรื่องจิตใจของผู้ที่ติดเชื้อได้
เป็นพยาบาลที่ดีด้วยนะฮะแล้วก็ตอนติดเชื้อโควิดนะฮะ
ได้แต่ขอโทษพยาบาลเจ้าหน้าที่คนอื่น
กลัวจะเป็นคนแพร่ในโรงพยาบาลไง